คุณผู้ชมคะระยะนี้ถ้าเกิดใครวางแผนจะไปเที่ยว
ฟ้าโปร่งโร่งสบายแต่ว่าอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยค่ะ
ช่วงนี้นะคะฝนฟ้าในภาคใต้เนี่ยลดลงราว ยี่สิบ
แต่จากหย่อมความกดอากาศที่พัดปกคลุมเนี่ย

ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักเป็นพิเศษในภาคใต้นะคะ
เสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ได้แก่สุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานราธิวาส
ยาวไปจนถึงภูเก็ตและกระบีค่ะ
ส่วนตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนกันแล้ว
คาดว่าฤดูร้อนปีนี้เนี่ยอากาศเนี่ยจะไม่ร้อนมากจนเกินไปค่ะ
กินระยะเวลาเพียงสองเดือนเท่านั้น
เท่ากับว่าพอเข้าสู่ช่วงท้ายเดือนเมษายนเนี่ย

ค่ะ เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะคุณผู้ชม We have got some rainy weather to come over the next few days for southern regions. However, much of the north and northeast will be less rain compared to the last two weeks. Temperature will continue to rise as we are approaching summer season.